อ่าไปทานกันต่อนะคะบางคนข้าวมันไก่บางทีมันไม่อิ่มไง
ต้องมีออปชั่นเสริมนะคะข้าวเกลียบปากหม้อและสาคูไส้หมูค่ะ
ไปกันที่นครปฐมนะคะร้านนี้ชื่อว่าข้าวเกลียบปากหม้อสาคู
เจ้าเก่าตำนานแม่สมจิตสองห้าหนึ่งสองค่ะเจ้าของร้าน
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมรับลูกค้าตลอดเวลา
ก็ต้องยิ้มสิคุณได้ออกทีวี
ได้ออกไทยรัฐทีวีก็ต้องยิ้มสิ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าไม่มีเสียงนะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้พิการทางหูและเป็นใบ้ทั้งคู่เลย
เขาก็เลยสวัสดีแล้วก็ต้องแสดงออกทางสีหน้าให้มันชัดเจนว่าเราต้อนรับคุณลูกค้าขา
ร้านนี้พ่อค้าแม่ค้าหูหนวกค่ะแต่เขายิ้มแบบจริงใจมาก
ใช่ค่ะพร้อมต้อนรับลูกค้ามากนะคะ
คุณสิทธิ์ฝั่งสามีหน้าที่ทำอาหารส่วนพันรยาเป็นคนเอาใส่กล่อง
ใส่เครื่องเคียงให้ด้วยถ้าลูกค้าสั่งวิธีการสั่ง

ชูนิ้วค่ะหนึ่งกล่องสองกล่อง
เราไปถามลูกค้าว่าร้านนี้เด็ดจริงไหมเด็ดจริงไหมคุณลูกค้า

จริงอร่อยเพราะแป้งนุ่มละมุนลิ้น
กินคู่กับกระเทียมเจียวพริกขี้หนูสดและผักกาดหอม

อันนี้เป็นอาหารโปรดของผมอย่างหนึ่ง
จากนี้ยังมีเมนูสาคูไส้หมูนะคะปั้นเป็นลูกกลม
เขาบอกแป้งมันเหนียวนุ่มดีลูกค้าติดใจนะคะ
อกจากนี้เขาบอกสูตรมาจากไหนล่ะถ้ามันจะเด็ดขนาดนี้
มาจากรุ่นก่อนหน้านี้
เป็นคนรู้จักกันห้าสิบปีแล้วได้สูตรนี้มา

เท่านั้นเองคุณมีเวลาแค่ ห้าชั่วโมง ในการซื้อ
จริงอยากถามอาจารย์ไพรวัลที่ที่แปลภาษามืออยู่นะ
ว่าถ้าเกิดว่าจะบอกเขาว่าเยี่ยมจริงทำยังไงดี
ทำอย่างนี้หรือเปล่า เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง ใช่ไหม อย่างนี้ ไง

อาจารย์บอกว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ ให้กำลังใจครับเยี่ยมจริงเยี่ยมจริง เออ ค่ะ